อย่างเดียวนะที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานีนางก็ไปขอพรมาแล้วค่ะ
และเชื่อว่าหลังจากที่ไปไหว้มาเนี่ยก็จะทำให้แซมมี่เกิดสมาธิ
ทำให้มีพลังใจในการทำงานจ้ะส่วนเจ้าภาพจ๋าที่ติดต่อมาให้ไปรำ
อยู่เดี๋ยวถ้าว่างนี่เตรียมเลยจ้ะเตรียมดัดมือซ้อมรำรอเลยค่ะ

ตั้งแต่นานนมมาแล้วเราก็ไปไหว้แบบคำชโนดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีโอกาสได้ไปที่นครพนมเนี่ย
ตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึกว่าจิตเรานิ่งมาก

ถ้ามีคนมาติดต่อไปอีกแบบคำชโนธอะไรหลายที่มันมีหลายที่นะหลวงปู่

คือจริงแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่ามันจะต้องเป็นงานจ้างเท่านั้น

แล้วเล่าให้ฟัง ค่าตัวแต่ละครั้งเท่าไหร่ ยังไงคะ เท่าไหร่คะ ยังไง

จริงคือปังมากคุณผู้ชมอันนี้อย่าไปบอกใครนะ
ไม่น่าสมาธิเกิดเลยอะโอ้โหลำห้ามพี่
ไปบอกแจ๊กกะรีนนะเออนะ

นางไปโต้คลื่นในเทศกาลต่างเนี่ย
ล่าสุดเวียนมาครบหนึ่งปีวันลอยกระทงปีนี้นี่
โต้คลื่นอีกครั้งด้วยคอนเซ็ปต์ที่แตกต่างออกไป
แซมมี่ยืนยันนะว่าต่อให้เห็นในคลิปโลดผลขนาดไหน
ตอนถ่ายทำจริงนางก็เซฟนะ
แล้วก็มีการทดลองซ้อมแล้วซ้อมอีกคือเอาให้ปลอดภัยที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม
ลอยกระทงวนกลับมาปีนึงเร็วมาก

แต่มันก็คือเราเพิ่งจะมาเจอกีฬาที่เราชอบไง
แล้วแบบพอชอบก็เลยแบบอินคือเราเล่นจนจนชินแล้ว
แล้วก็จริงก็มีคุณครูที่เป็นโค้ชอะไรอย่างนี้คอยคุมตลอด
เสื้อผ้าอันไหนที่มันดูแบบ จะติดจะอะไรอย่างนี้เราก็เคลียร์ออก
ก็คือที่เอ็ดก็คือเหมือนแบบว่ามีการทดสอบ
คุณผู้ชมก่อนที่จะเล่นเขาก็มีการเตรียมตรงเตรียมตัวและที่สำคัญ
ในกีฬาแบบนี้มันผ่านผลมันต้องมีการฝึกฝนมาก่อน
อยู่จะลุกขึ้นมาเล่นใส่สบงใส่สบายไม่ได้นะ